วิพาหลังจากที่พอเป็นข่าวมาแล้วก็มาดำเนินการกับทางกรมบังคับคดี

ก็กลับไปที่กำแพงเพชรแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีการเปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
นะคะนี่แหละค่ะครูวิพาบานเย็นที่ตอนนี้เนี่ย
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้อยจังหวัดกำแพงเพชร
เขาก็เปิดใจกับคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าตอนนี้สบายใจขึ้นแล้วนะ

ลูกศิษย์ลูกหาก็โทรศัพท์มาหา
อันดับแรกโทรมาขอโทษก่อนเลย
แล้วก็อันดับที่สองบอกว่าเดี๋ยวหนูเดี๋ยวผมจะรีบไปจัดการปิดบัญชี

แค่อยากให้มาขอโทษแค่นี้ก็พอแล้ว
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ครูก็จะแก้ปัญหาต่อ
แล้วครูบอกด้วยนะแม้ว่าลูกศิษย์บางคน
จะไม่มีเงินก้อนมาปิดบัญชีก็เข้าใจค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มีลูกศิษย์ที่ปิดยอดแล้ว ห้า คน
เหลืออีก ยี่สิบสอง คนรวมเป็นเงินกว่า ห้าแสน บาทนะคะ ครับ
ซึ่งเราก็ถามคุณครูบอกว่าครู
แล้วอย่างนี้ครูจะไปดำเนินการไปฟ้องไล่เบี้ยลูกศิษย์ไหม
เพราะว่าตามกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยนะคะ

ส่วนที่คุณครูจ่ายไปให้กับลูกศิษย์เอาคืนมาได้
คุณครูบอกว่าไม่เอาไม่ฟ้องเพราะว่าครูเป็นครู
ถ้าเกิดว่าฟ้องลูกศิษย์ไปก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไร
คือตอนนี้สิ่งที่อยากให้แก้ก็คือ
แก้เรื่องการยึดที่ที่เป็นมรดกเท่านั้นเอง
ทีนี้คุณครูก็เล่าให้กับคุณพลอยสจีฟังด้วยนะคะ
ถึงย้อนไปเมื่อปี สี่หนึ่งสี่สอง ตอนที่ไปเซ็นค้ำประกันสิทธิ์
ครูบอกว่าตอนนั้นที่ไปเซ็นค้ำประกันกรยศเนี่ยนะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดถึงผลเสียที่จะตามมา
คิดแค่ว่าเออเห็นลูกศิษย์ที่โรงเรียนศักดิ์งามเนี่ย
เป็นเด็กต่างจังหวัดงั้นก็คงควรที่จะเซ็น

ครูก็คิดถึงตัวคุณครูเองไงว่าแต่ก่อนครูก็เป็นเด็กบ้านนอกเหมือนกัน
ใช่ค่ะต่างจังหวัดเหมือนกัน เพราะว่าครูเนี่ยมีพี่น้องเจ็ดคนไง
และตัวครูรับราชการคนเดียวด้วย
แล้วทีนี้ครูก็บอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

คิดแค่ว่าอยากให้ลูกศิษย์ได้เรียนหนังสือ
อยากให้ลูกศิษย์ได้เรียนหนังสือเพราะว่า เขาเป็นเด็กบ้านนอกอะ

ถ้าเราไม่มีโอกาสได้เรียนสูงๆเราก็ไม่ได้มี ไม่ได้มาทำอาชีพ ดีๆแบบนี้
เพราะฉะนั้นพี่ก็มองว่าเด็ก เขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะ ไป
ในหกสิบคนนี้อาจจะมีโอกาสที่มีอาชีพเป็นครูเหมือนเรา
มีอาชีพที่หน้าที่การงานที่ดีกว่าเรา
ตรงนั้นคือเราอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นเป็นแบบนั้นจริง
ไม่เคยคิดว่า จะค้ำประกันไปแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะอะไรเนี่ย
ไม่เคยคิดเพราะพี่บอกแล้วว่าหลังจากค้ำประกันเสร็จเนี่ยสิบปีเนี่ย
เรื่องการค้ำประกันไม่ได้อยู่ในหัวสมองพี่เลยนะพี่ไม่เคยย้อนกลับไปเลยว่า
เมื่อปีสี่หนึ่งเราทำอะไรไว้เมื่อปีสี่หนึ่งไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยได้คิดเลยจริงๆเพราะว่าเราเพียงแต่อยากให้ลูกศิษย์เราเนี่ย
ได้มีความรู้ได้เรียนหนังสือ ได้ได้ได้ได้กับครอบครัวเขาเพราะพี่เขาบอกแล้วว่า
สอนอยู่ตลอดเวลาว่าที่ครูสอนเนี่ย สุดท้ายแล้วได้ดีคือตัวเธอ
ได้ดีคือตัวเธอจริงๆนะเธอได้เงินเดือนดีเธอได้ทำงานดี
ครูก็ไม่ได้ไปได้เงินเดือนกับเธอครูก็ไม่ได้ไปได้ทำงานดีๆกับเธอ
เพราะฉะนั้นที่เธอได้เนี่ยคือตัวเธอเธอจะไปมีครอบครัวหรือยังไง
ก็คือตรงนั้นมันเป็นผลพวงพลอยได้ที่เธอทำมาที่เธอทำดีมา
ก็คือสอนสอนเขาแบบนี้ตลอด
ครูวิพาเองก็บอกด้วยนะคะว่าความฝันของครูก็คืออยากจะเป็นครูนี่แหละ
เพราะว่าชอบสั่งสอนมีความมีเมตตา
แต่ว่าก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วก็ต้องแยกแยะให้ได้ด้วยนะคะระหว่างหน้าที่กับความเดือดร้อน
แล้วก็หลังจากปรึกษาหน่วยงานก็ได้รับความช่วยเหลือ

ส่วนหลังจากนี้ทางกรยศก็จะสืบทรัพย์ผู้กู้
แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องกลับมาที่คนค้ำประกัน
เป็นผู้รับผิดชอบอยู่ดีเพราะว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่มีทาง

ก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าไล่เรียงให้ฟังกันต่อไปนะคะ